คุณผู้ชมคะยังคงต่อเนื่องด้วยเรื่องของการเมืองกันหน่อยนะคะ
นับตั้งแต่ผ่านพ้นวันเลือกตั้ง ยี่สิบสี่ มีนาคม
กระแสเคลือบแคลงสงสัยในขั้นตอนกระบวนการ
การทำงานของคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกตเนี่ย
มันมีหลายเรื่องที่แชร์กันอยู่ในโลกโซเชียลคือมันเยอะมาก
ก็อาจจะมีทั้งเรื่องจริงเรื่องปลอมหลายอย่าง
กรกตต้องออกมาชี้แจงบอกแถลงโอ้โหเจ็ดข้อ
รายละเอียดที่มีการไปแชร์กันในโลกออนไลน์อะ วันนี้เจ็ดข้อ
ข้อชัดเลยว่าตกลงแล้วเรื่องราวมันเป็นยังไงมาดูข้อแรกนะคะ
กรกตนะคะบอกว่าเรื่องของการปลดสองกกตที่ขับรถขนบัตรเว็บไซต์นี้ไม่น่าเชื่อถือค่ะ
อ่าข้อนี้ยังไม่ใช่นะฮะอันนี้เดี๋ยวจะเป็นข้อสาม
ขออนุญาตไล่เรียงตามที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกรกตได้ชี้แจงประเด็นข้อสงสัยนะคะ
ที่มีการตั้งข้อสังเกตในโลกโซเชียลมีเดียมันมีเจ็ดกรณีนะคะ
กรณีแรกก็คือเรื่องของการปลดสองกรกตสลับรถขนบัตร
กรกตบอกว่าเว็บไซต์ที่มีการเผยแพร่เรื่องนี้ค่ะ
มีลักษณะไม่น่าเชื่อถือนำเสนอข่าวเป็นเท็จ
กรกตทั้งสองคนที่ถูกระบุไม่ได้มีการดำเนินการใดตามที่เป็นข่าว
และไม่มีการปลดกรกตออกจากตำแหน่งทั้งสองคนนะคะ
ซึ่งกรกต จะมีการแสดงความบริสุทธิ์ใจว่าได้มีการทำงานอย่างสุจริตเที่ยงธรรมค่ะ
แต่เบื้องต้นก็มีการแจ้งความร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวน
บังคับการปราบรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาทยากรรมทางเทคโนโลยีแล้วนะคะ
เพื่อสอบสวนตรวจสอบนำตัวผู้กระทำความผิดมาลงโทษค่ะ
สำหรับกรณีเผยแพร่ข้อความอันเป็นเท็จในคอมพิวเตอร์นะคะ ครับ
กรณีที่สองที่กรกตชี้แจงวันนี้นะครับคือกรณีปรากฏภาพและข้อความว่าที่จังหวัดเพชรชบูรณ์
มีการแกะหีบนำบัตรออกมานั่งนับที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดโดยมีการคัดบัตรเสียออกแล้วเอาบัตรใส่ใหม่
กรกตตรวจสอบแล้วบอกว่าเป็นการปฏิบัติหน้าที่ของอ่าของกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งที่สอง
ตำบลน้ำชุนอำเภอหล่มศักดิ์จังหวัดเพชรบูรณ์ โดยเป็นช่วงที่กรรมการประจำหน่วยนับคะแนนเสร็จแล้ว
และนำหีบบัตรรวมถึงแบบรายงานประจำหน่วยวัสดุอุปกรณ์มาส่งให้กับกกตประจำเขตเลือกตั้งที่หนึ่ง
บริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอเมืองเพชรบูรณ์แต่ขณะนั้นกรกตเขตหน่วยเลือกตั้งที่หนึ่ง
กำลังรับหีบบัตรและอุปกรณ์ของหน่วยเลือกตั้งอื่น
กรรมการประจำหน่วยของหน่วยเลือกตั้งที่สองจึงมีการแกะหีบบัตรออกมานั่งนับ
เพื่อตรวจสอบความถูกต้องไปพลางก่อน
ส่วนกรณีที่สามที่กกตออกมาชี้แจงนะคะกรณีที่มีภาพปรากฏในสื่อ
มองเข้าไปในคูหาเลือกตั้งของทหารนายอื่นที่กำลังลงคะแนนอยู่อะค่ะนี่ภาพแบบนี้
ประเด็นนี้นะคะเป็นกรณีที่ทหารประจำการของกองพลทหารม้าที่สองสนามเป้า
ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งในหน่วยเลือกตั้งที่ สามสิบสี่ เขตเลือกตั้งที่ หก เขตพญาไทกรุงเทพ
ซึ่งทั้งหมดเป็นผู้ที่กำลังใช้สิทธิ์ลงคะแนนเลือกตั้งโดยมีการเข้าแถวเรียงลำดับการลงคะแนน
ทหารที่จะโง่เข้าไปดูการลงคะแนนเป็นผู้ที่จะลงคะแนนในลำดับต่อไป
และหลังจากลงคะแนนแล้วก็ได้ออกจากหน่วยเลือกตั้งไป จึงมีการชะโงกมองทหารที่กำลังลงคะแนนเพียงแค่ครั้งเดียว
โงกครั้งเดียว อย่างไรก็ตามทางกกตขอชี้แจงว่ากกตยึดหลักการเลือกตั้งที่ต้องเป็นไปโดยสุจริตและเที่ยงธรรม
และการลงคะแนนเลือกตั้งต้องเป็นการลงคะแนนโดยตรงและโดยลับ
ตอนนี้กรกตมีคำสั่งให้ตรวจสอบข้อที่จริงในเรื่องนี้แล้วนะคะ ถ้าการลงคะแนนในลักษณะนี้ไม่ได้เป็นไปโดยสุจริตและเที่ยงธรรม
กรกตจะสั่งให้ดำเนินการให้ถูกต้องเช่นการสั่งให้มีการลงคะแนนเลือกตั้งของหน่วยเลือกตั้งนี้ใหม่
อาจจะต้องเลือกกันใหม่นะคะหน่วยนี้เดี๋ยวขอตรวจสอบก่อนใช่ค่ะ
ชะโงกดูเพื่อนครั้งเดียว อ่าวุ่นเลยนะชะโงกชะโงกดูครั้งเดียวเนี่ยอืม ใช่ค่ะ
ส่วนอีกกรณีหนึ่งครับกรณีที่สี่ที่กรกตชี้แจงวันนี้นะครับ
คือกรณีปรากฏภาพและข้อความว่าพบเอกสารป้ายปิดซองใส่บัตรเลือกตั้งแบบสสห้าทับหนึ่ง
และสายรัดหีบบัตรไปอยู่ในถังขยะปั๊มน้ำมันทองมีที่จังหวัดชุมพรนี่ฮะ
ตรวจสอบแล้วพบว่าวัสดุอุปกรณ์ดังกล่าวเป็นของหน่วยเลือกตั้งที่สิบหกเขตเลือกตั้งที่หนึ่ง
ตำบลบางหมากอำเภอเมืองจังหวัดชุมพร ซึ่งเป็นวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการรับบัตรเลือกตั้งหีบเลือกตั้งและอุปกรณ์ต่างๆเพื่อเก็บรักษาไว้ก่อนวันเลือกตั้ง
โดยหลังปิดการนับคะแนนวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมเวลา สองทุ่ม ขณะที่เจ้าหน้าที่เดินทางกลับมีการแวะที่ปั๊มน้ำมันดังกล่าว
พบเห็นวัสดุอุปกรณ์ที่เหลือใช้จึงนำไปทิ้งถังขยะ การดำเนินการดังกล่าวเป็นขั้นตอนที่กำหนดในระเบียบกกตว่าด้วยการเลือกตั้งสสเป็นขั้นตอนทางธุรการก่อนการลงคะแนน
จึงไม่มีผลกระทบต่อการลงคะแนนที่ไม่สุจริตและเที่ยงธรรม อย่างไรก็ตามอุปกรณ์ดังกล่าว ควรนำส่งให้กกตประจำเขตพร้อมกับหีบบัตรเลือกตั้งที่นับคะแนนแล้ว การนำไปทิ้งในที่สาธารณะเป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสมจึงให้สำนักงานกกตจังหวัดชุมพรไปตักเตือนการปฏิบัติงานของกรรมการประจำหน่วยดังกล่าวแล้ว ค่ะ มาดูกรณีที่ห้านะคะที่กกตออกมาชี้แจงก็คือกรณีจำนวนบัตรเลือกตั้งที่ใช้
การลงคะแนนมากกว่าจำนวนผู้มาใช้สิทธิ์ เป็นข้อมูลที่อยู่ในขั้นตอนการรายงานผลการนับคะแนนอย่างไม่เป็นทางการจากบางหน่วยเลือกตั้งไปยังกกตประจำเขตและสำนักงานกกตจังหวัดค่ะ กรณีนี้เป็นข้อมูลที่ยังไม่มีความครบถ้วนสมบูรณ์ทุกหน่วยเลือกตั้งประกอบครับอืม กับระบบการรายงานผลในช่วงเวลาดังกล่าวเกิดความ
ขัดข้องทางเทคนิค ทำให้ข้อมูลที่รายงานออกไปเกิดความคลาดเคลื่อน หลังจากทางกกตได้ตรวจพบก็ได้มีการดำเนินการแก้ไขให้ถูกต้องในทันทีอันนี้ก็บอกว่าเป็นเรื่องของระบบที่ขัดข้องทางเทคนิคนะคะ ครับ
ซึ่งการรายงานผลการนับคะแนนที่ดำเนินการครบถ้วนทุกหน่วยเลือกตั้งในขั้นตอนสุดท้ายเป็นข้อมูลจำนวนผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งบัตรดีบัตรเสียบัตรไม่ประสงค์จะเลือกผู้สมัครคนใดถูกต้องตรงกันแล้วค่ะ
คนที่สนใจติดตามข่าวสารตรวจสอบได้ตรวจสอบการรายงานผลการลงคะแนนอย่างเป็นทางการที่เป็นข้อมูลที่ถูกต้องสมบูรณ์จากเว็บไซต์กกต.ได้ไปตรวจสอบกันได้เพิ่มเติมอีกครั้งนะคะ อ่า
คือมีคนบอกว่ามีหลายที่เจอลักษณะแบบนี้ แต่กกตท่านบอกว่ามันคือข้อมูลที่ยังไม่ครบถ้วนสมบูรณ์ อืม ใช่ค่ะ
อีกกรณีหนึ่งนะครับที่กกตชี้แจงวันนี้ก็คือกรณีที่ทางโซเชียลมีเดียนะฮะมีการโพสต์ภาพแผ่นกระดาษที่ดูคล้ายบัตรเลือกตั้งสสเขตเลือกตั้งที่หกจังหวัดเชียงใหม่มีการพิมพ์ชื่อพรรคและหมายเลขของพรรคพลังประชารัฐเพียงพรรคเดียว
แบบนี้ค่ะ ก็เลยตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะอย่าง
นี้มันก็เป็นการโกงกันหรือเปล่า

สองด้วย เรื่องนี้กรกตบอกว่า
การที่สำนักงานกรกตได้จัดทำบัตรเลือกตั้งตัวอย่าง
สีชมพูโดยมีหมายเลขผู้สมัครภาพเครื่องหมายพักและชื่อพักการ
เมืองโดยภาพเครื่องหมายพักและชื่อพักการเมืองมีเพียงพักพลัง
ประชารัฐเพียงพักเดียวนั้น สำนักงานกกตได้ตรวจสอบแล้วพบว่า
บัตรเลือกตั้งตัวอย่างตามภาพที่ปรากฏข้างต้น มิได้เป็นบัตร
เลือกตั้งตัวอย่างที่สำนักงานกรกตได้จัดพิมพ์ขึ้นและส่งไป
ให้กับกรรมการประจำหน่วยใช้ในการประชาสัมพันธ์หน้าที่เลือก
ตั้งเนื่องจากสีของบัตรเลือกตั้งตัวอย่างไม่ถูกต้องหมาย
ผู้สมัครในบัตรเลือกตั้งตัวอย่างจะไม่ใช่หมายเลขหนึ่งถึงห้า
ตามที่ภาพปรากฏภาพเครื่องหมายพักและชื่อพักการเมืองทุกพัก
จะไม่ปรากฏอยู่ในบัตรเลือกตั้งตัวอย่างแต่อย่างใด ดังนั้น
สำนักงานกรกตจะได้ตรวจสอบว่าผู้ผลิตบัตรเลือกตั้งตัวอย่าง
ดังกล่าวหรือมีการตัดต่อดัดแปลงภาพบัตรเลือกตั้งตัวอย่าง
หรือมีการเผยแพร่ข้อมูลทางสื่อและมีผู้ที่เกี่ยวข้องกับ
การกระทำดังกล่าวอันเป็นการกระทำที่มีความผิดตามประมวล
กฎหมายอาญาและความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์หรือไม่อย่างไร
ต่อไป อืมกรณีที่เจ็ดนะคะ เรื่องของการนับคะแนนนะคะที่เจ้าหน้าที่
ประจำหน่วยอะค่ะเขานับบัตรอันนี้ค่ะแล้วคนไปกากบาทไม่ได้
กาในช่องกากบาทไปกาที่ตัวเลขเลยอะด้านหน้า เนี่ยค่ะเป็น ครับ
การปฏิบัติหน้าที่ของคณะกรรมการประจำหน่วยในการนับบัตรนะคะ
เป็นคะแนนของหน่วยเลือกตั้งบางหน่วย ซึ่งมีการวินิจฉัยการ
ทำเครื่องหมายกากบาททับหมายเลขผู้สมัครซึ่งเป็นบัตรเสียแล้ว
เหมือนกับว่าอ่านว่าเป็นบัตรดีอะค่ะกรกตบอกว่าจากการ
ตรวจสอบหน่วยเลือกตั้งที่ สี่สิบสี่ เขตเลือกตั้งที่ เจ็ด กรุงเทพ ปรากฏ
ว่าในขณะที่ทำการวินิจฉัยบัตรเลือกตั้งนี้นะคะ ทางกรรมการ
ประจำหน่วยเนี่ยวินิจฉัยว่าเป็นบัตรดีแล้วก็นับเป็นคะแนน
ให้ผู้สมัครแต่ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทักท้วงการนับคะแนน
ดังกล่าวว่าเป็นบัตรเสีย ทางกรรมการประจำหน่วยก็ประชุมหารือ
กันวินิจฉัยว่าให้บัตรเลือกตั้งดังกล่าวเป็นบัตรเสียแล้ว
นะคะก็ถือว่าเป็นการแก้ไขข้อผิดพลาดในการปฏิบัติงาน
ให้ถูกต้องตามกฎหมายแล้วคือนับผิดพลาดผิดจริงคนทักท้วง
เขาก็หารือกันก็แก้ใหม่ไม่ได้เป็นบัตรดีแล้วก็นับให้
เป็นบัตรเสียไปซะนะคะ วันนี้กรกตยังได้ออกเอกสารชี้แจง
กรณีซองใส่บัตรเลือกตั้งของการลงคะแนนเลือกตั้งนอกราชอาณาจักร
ของสถานเอกอัครราชทูตณกรุงเวลิงตันประเทศนิวซีแลนด์มาถึง
ล่าช้ากว่ากำหนด ที่มีคนว่าเอ๊ะตกลงจะเอายังไง หนึ่งพันห้าร้อย ใบ ส่งมาไม่
ทันห้าโมงเย็นของวันเลือกตั้งนะ ในการประชุมคณะกรรมการการเลือก
ตั้งวันนี้นะครับ คณะกรรมการการเลือกตั้งได้พิจารณากรณีถุง
เมลการทูตที่บรรจุซองใส่บัตรเลือกตั้งสอสอของสถานเอกราชทูต
กรุงเวลลิงตันประเทศนิวซีแลนด์ มาไม่ทันการคัดแยกและไม่
ทันการจัดส่งไปยังสถานที่นับคะแนนบัตรเลือกตั้ง โดยกกต.
มีมติว่าบัตรเลือกตั้งดังกล่าวไม่สามารถนำมานับเป็นคะแนน
ได้ เพราะการนับคะแนนณที่เลือกตั้งกลางนอกเขตเลือกตั้งซึ่งเป็น
สถานที่นับคะแนนบัตรนับคะแนนเสร็จสิ้นแล้วและได้มีการประกาศ
ผลนับคะแนนแล้วด้วย พร้อมทั้งให้สำนักงานคณะกรรมการการเลือก
ตั้งแต่งตั้งคณะกรรมการขึ้นมาเพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงที่เกิด
ขึ้นและรายงานผลให้คณะกรรมการการเลือกตั้งพิจารณาภายใน

ของบัตรที่ไม่สามารถนำมานับคะแนนได้ ถูกต้อง ไม่ใช่บัตรเสีย
เป็นบัตรที่ไม่สามารถนำมานับคะแนนได้
เพราะพ้นกำหนดเวลาการนับคะแนนแล้ว
กรกตไม่เคยชี้ว่าเป็นบัตรเสีย

เพราะฉะนั้นขอย้ำว่าไม่ใช่บัตรเสีย
เนื่องจากเป็นคนละส่วนตามกฎหมาย
แต่เป็นบัตรที่เอามานับไม่ได้เพราะกฎหมายไม่มีระเบียบรองรับ
ใช่ซึ่งกรณีนี้เนี่ยทางการบินไทยชี้แจงว่าตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยนะ
แล้วการบินไทยไปรับช่วงต่อ๒๑มีนาคม
แต่การบินไทยไปรับไม่ได้เพราะว่าติดขัดเรื่องของขั้นตอนการตรวจสอบ
ก็คือถึงเมืองไทยสองทุ่มห้าสิบนาทีของยี่สิบสามมีนาคม
ก็ต้องมีคนไปรับไปอะทางการบินไทยบอกว่าคือเขารับมา
แต่เขาไม่ได้สามารถขนออกมาให้ได้ต้องมีคนไปรับจากเขาอีกที

ใช่กระทรวงการต่างประเทศก็เลยชี้แจงแบบนี้ว่า
ที่ไม่ได้ไปรับเนี่ยเพราะต้องเตรียมเอกสารราชการ
เพื่อไปรับถุงเอกสารของสถานทูตมันต้องมีเอกสารจากทางราชการ
เป็นไปตามขั้นตอนก็เลยไม่ทันก็เลยต้องไปรับยี่สิบสี่มีนาคม

เอาเป็นว่าเรื่องนี้กรกตให้ไปตรวจสอบแล้วรายงานผลกลับมา
ภายในเจ็ดวันว่ามันบกพร่องผิดพลาดจากจุดไหน
ค่ะ ทีนี้ค่ะทางด้านพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพาน
ในฐานะรองผู้มนุยการศูนย์ปราบรามทางเทคโนโลยีสารสนเทศ
สำนักงานตำรวจแห่งชาติออกมายอมรับนะคะ
ได้รับการประสานจากคณะกรรมการการเลือกตั้ง
ให้ตรวจสอบเรื่องระบบรายงานผลคะแนนการเลือกตั้ง
รายงานผลคะแนนเลือกตั้งทำงานล่มสามครั้ง
เป็นผลมาจากการเข้าโจมตีระบบของแฮคเกอร์ค่ะ

ใช่ค่ะเขาบอกว่ามีแฮคเกอร์ไปแฮ็กข้อมูลค่ะ
ทีนี้ค่ะตรวจสอบเบื้องต้นยืนยันว่ามีการแฮ็กข้อมูลจริงจริงค่ะ ครับ
ต้นทางมีทั้งจากในประเทศและจากต่างประเทศค่ะ
รู้แล้วว่าเป็นกลุ่มไหนเป็นกลุ่มเดิมแต่ยังไม่ขอเปิดเผยว่าเกี่ยวข้องกับกลุ่มการเมืองหรือเปล่า
เพราะไม่ต้องการจะไปกล่าวหาอย่างเลื่อนลอยขอเวลาเจ้าหน้าที่เก็บรวบรวมข้อมูลอย่างชัดเจนก่อน
มีข้อมูลชัดเดี๋ยวออกมาบอกค่ะว่ากลุ่มไหนแฮ็กข้อมูลการรายงานผลคะแนนของกกตค่ะ
นี่คือทั้งหลายทั้งปวงที่กรกตชี้แจงวันนี้นะแต่การเลือกตั้งในไทยเนี่ยต่างชาติเขาก็จับตาอยู่นะครับ
วันนี้นายโรฮาน่าเฮเชียราชีในฐานะผู้นำภารกิจสังเกตการการเลือกตั้งนานาชาติ
พร้อมด้วยนางจันดานีวาตาวลาผู้อำนวยการมูลนิธิเครือข่ายเอเชียเพื่อการเลือกตั้ง
หรือว่ามูลนิธิอันเฟรลแล้วก็นายอามาเอวีเย่ผู้ประสานงานโครงการภารกิจสังเกตการการเลือกตั้งนานาชาติ
แถลงรายงานเบื้องต้นของคณะผู้สังเกตการการเลือกตั้งในไทย
โดยแสดงความยินดีกับการเลือกตั้งสอสอที่เกิดขึ้นอย่างสงบเรียบร้อยไม่มีความรุนแรง
สะท้อนให้เห็นว่าคนไทยยังคงเชื่อมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตยและต้องการเห็นการเปลี่ยนแปลงประเทศ
แต่เป็นที่น่าสังเกตว่าจำนวนผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าที่มีมากถึงร้อยละแปดสิบสี่เมื่อสิบเจ็ดมีนาคม
สวนทางกับจำนวนผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งวันเลือกตั้งจริง ยี่สิบสี่ มีนาคมที่เหลือเพียงร้อยละ หกสิบ
และบัตรเสียที่มีมากถึงสองล้านแปดแสนใบ
อกจากนี้คณะผู้สังเกตการการเลือกตั้ง
ยังรายงานถึงความสะเพราในการนับคะแนนอย่างไม่เป็นทางการที่ไม่ถูกต้อง
ซึ่งไม่ควรเกิดขึ้นจนทำให้เกิดความเสียหายต่อความน่าเชื่อถือในการจัดการเลือกตั้งครั้งนี้
โดยอันเฟรลยังได้ขอให้กรกตแถลงผลเลือกตั้งโดยเร็วที่สุด
เพื่อประคับประคองสาธารณชนให้มีความเชื่อมั่น

รายงานบทสัมภาษณ์ของนายทักษิณชินวัฒน์นะคะที่พูดถึงคะแนนเลือกตั้งในครั้งนี้
บอกว่ามีความผิดปกติในการนับคะแนนอยู่หลายจุดค่ะ
ซึ่งถือเป็นเรื่องที่น่ากังวลใจเป็นอย่างมากนะคะ
โดยเฉพาะการที่คะแนนโหวตของพรรคพลังประชารัฐ
พุ่งสูงขึ้นมาอย่างไม่มีที่มาที่ไป
การที่บัตรลงคะแนนมีจำนวนมากกว่าผู้ที่มาลงคะแนนในวันดังกล่าว

อาจจะทำให้ประเทศเสียความน่าเชื่อถือรู้สึกประหลาดใจ
และไม่อยากจะเชื่อว่ามีกระบวนการชักใยการเลือกตั้งเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
เอื้อต่อการสืบทอดอำนาจของรัฐบาลทหารมากมายขนาดนี้ค่ะ